แม่บอกว่าถ้าจะให้สวยมันต้องสักแสนนึง

จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามาเป็นท
หนุ่มทอบสองลูกอีสาน
มาประจำการชายแดนมาเล

ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน